จะว่ายังไงดีมันเป็นเรื่องของความหนาวหรือเปล่า
หนาวจัดคุณผู้ชมจะเกิดอาการยังไง

เออเดี๋ยวอันนี้หนาวหรือสันสันนิบาต

แต่เจ้าสิ่งนี้สิมันหนาวเป็นด้วยเหรอคะ?
คุณดูสิเก้าอี้ตัวนี้มันสั่นกึก
แบบนี้ เฮ้ยเก้าอี้ก็มีหัวใจหนาวเป็น
มันอาจจะไม่ได้หนาวก็ได้คุณ ยังไง

โอ๊ยพลังงานอะไรล่ะน็อตมันหลวม
พลังงานจากการขับเคลื่อนรถเมย์นี่แหละค่ะ

เป็นช่วงเป็นช่วงล้อพอดีไง
น็อตอาจจะหลวมด้วยแหละขับเร็วด้วยแหละ

เก้าอี้ตัวนี้ก็เลยสั่นกึ่งอยู่ตัวเดียวเนี่ย
บางคนแซวไงเก้าอี้นวดหรือเปล่า

เออใครนั่งตรงนี้จ่ายสิบบาทเท่าเพื่อนนะ

คุณเชื่อไหมที่ฉันเห็นคลิปนี้ครั้งแรก
ดิฉันขำแบบขำหลุดเลยจริง
คือมันอยู่ดีมันก็แบบสั่นตัวเดียวอะ
แต่สมัยก่อนผมนั่งรถเมย์เด็กนั่งเจอไอ้รถแบบนี้ประจำ

จากที่หลอนไม่หลอนเลยใช่ไหม